ชาวเน็ตเขาค่อนข้างต่อต้านกันมาก
เหตุการณ์ป้ายที่อยู่ในเชียงใหม่
รณรงค์ช่วงลดอุบัติเหตุในช่วงสงกรานนี้นะคะ
แต่ภาพเนี่ยนอกจากจะดูไม่เหมาะสมแล้ว

ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพที่ตั้งใจจะมารณรงค์ลดอุบัติเหตุจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อย
ติดตั้งอยู่บริเวณซุปเปอร์ไฮเวย์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ผู้คนส่วนมากก็ไม่เหมาะสมจะสื่ออะไรแล้วก็มันไม่เห็นสื่อกับการลดอุบัติเหตุเลยนะ
มีหลักๆสองภาพ ภาพเมื่อกี้เป็นแบบว่าเอ่อหญิงใส่ชุดไทย แต่อันนี้เป็น แบบ ค่ะ
ตำรวจ หญิง เออแต่ว่ามีการแบบเอ๊ะจับหัวรูปอะไรอย่างนี้ ตำรวจหญิง
คือน่าจะเป็นอารมณ์ผู้บังคับบัญชาเนอะ
แต่ว่าชาวเน็ตก็ตีความไปหลากหลายนะคะ
จากที่กลุ่มงานจราจรภูทรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนำภาพผู้บังคับบัญชาขึ้นป้ายรณรงค์
ต่อมามีการแสดงความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์ว่าไม่เหมาะสม
ตอนนี้ทางกลุ่มงานจราจรก็เลยปลดป้ายปลดป้ายลงแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้รวมไปถึงขออภัยแล้วก็น้อมรับทุกความคิดเห็นของประชาชนด้วย
ตัวอย่างของคอมเมนต์เนี่ยอย่างเช่นบอกว่าภาพนี้สื่ออะไรตรงไหนคำตรงไหนครับงง
หรือว่ามีการบอกว่าพยายามจะเข้าใจนะว่าสื่อถึงการขับขี่ให้ปลอดภัย
โดยสวัสดิภาพเพื่อไปรดน้ำดำหัว พ่อแก่แม่เฒ่าช่วงเทศกาลสงกรานต์
แต่ก็แค่เอารูปลดน้ำดำหัวคนแก่มาลงแล้วก็ตัวหนังสือรณรงค์ก็จบและเข้าใจง่าย
แต่แบบนี้เอางบหลวงมาโปรโมทตัวเองหรือเปล่าก็พูดไปเยอะแยะนะคะ
แล้วก็มีบอกว่าเอามือไปลูบหัวผู้ใต้บังคับบัญชาในความเป็นจริงมันสื่อถึงเรื่องชู้สาวได้นะ
ผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กแต่จะน่าจะเป็นเด็กแบบเด็กกว่านี้
มากกว่าผู้หญิงที่เป็นวัยนี้อะไรแบบนี้นะคะวิพากษ์วิจารณ์กันไปเยอะเลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะติดต่อไปยังพันตำรวจเอกพิษณุอุณหเสวี
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรเชียงใหม่ ในฐานะหัวหน้าสำนักงานกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า
ก็เปิดเผยค่ะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องเข้าใจผิด
เนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้เป็นผู้จัดทำป้ายนี้ขึ้น
แล้วก็มีการถ่ายรูปเขียนข้อความลงบนป้ายแล้วก็นำไปติดตั้งทั่วจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พอกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาแบบนี้ทางตำรวจภูทรภาคห้า
ก็เลยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปปลดป้ายลงทันที
เพื่อความสบายใจของประชาชน
นอกจากนี้พันตำรวจเอกพิษณุก็ยังขอความร่วมมือ
ผู้ที่โพสต์แชร์หรือว่าคอมเมนต์เจ้าหน้าที่ตำรวจในทางเสียหาย
รวมถึงมีการนำภาพไปตัดต่อด้วย

แล้วก็ประมวลกฎหมายอาญาด้วยค่ะ
ผู้บังคับบัญชาที่อยู่ในภาพก็เสียหายไง

อยากจะอวยท่านหรือเปล่าในช่วงสงกรานอะไรแบบนี้

คือเหมือนใช้คำว่าส่งเสริมวัฒนธรรมไทย
แล้วเป็นอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานพอดี

ที่เป็นเทศกาลสงกรานรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่

ถูกต้องแต่เอาออกเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้โอเค
เอาเป็นว่าเราตระหนักรู้ว่าเราต้องง่วงไม่ขับ
เมาไม่ขับในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วกันนะคะ